ปกติเขาไปนั่งดูการประกาศรางวัล
สวยใช่ไหมอันนี้ไม่ได้เชียร์บอลนะคะอยู่ในงานประกาศรางวัล

ไปฟังพี่อายเวียเลยเด้อค่ะ หวานคักหลายเด้ออาย
จริงในใจผมรู้สึกว่ายังไงก็ควรต้องเป็นเขาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ตื่นเต้นเพราะทุกคนก็ popular หมดนั่งคุยกับพี่แท่ง

ก็ทำให้เรายิ่งแบบเฮ้ยพี่จริงเหรอเฮ้ยเวียถ้าได้ลุกเลย
เฮ้ยจริงเหรอพี่เอาเอาแล้วพี่พี่ลุกผมก็ลุกอะไรอย่างเงี้ย

ช่วงนี้คือทำงานนิดหน่อยที่ต้องไว้

รู้สึกว่ามันก็ดูแก่นิดนึง

หาอะไรที่มันแบบขำใส่ลงไปในคอมเมนต์หน่อย

โกรธไม่โกรธยังไงน้องเบลล่าก็อยู่ในใจเสมอ
เขาถ่ายรูปคู่กันแล้วพี่เวียบอกว่าผมน่าจะโกนหนวดเนอะ

แต่เธอรู้ไหมนี่สิบแปดเมษายนวันเกิดพี่เวีย

จะเป่าทงเป่าเทียนทำบุญวันเกิดกับแฟนคลับหรือเปล่า
หรือเบลล่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไปฟังอายเวียกันโหลดเด้อค่ะ
ผมก็มีทำบุญของผมทุกปีกับแฟนคลับครับ
สรุปวันน่าจะเป็นในช่วงอาทิตย์ที่เป็นวันเกิดเลยครับ
ช่วงอาทิตย์นั้นเลยก็คือผมเกิดสิบแปดเมษาเนอะ
ก็น่าจะเป็นตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ สักวันหนึ่ง
แล้วก็จะทำบุญ ร่วมกันกับแฟนคลับ
รอดูภาพหวานแล้วกันว่าเบลล่าจะเซอร์ไพรส์อะไรค่ะ